กรมอุตุนิยมวิทยาค่ะประกาศเตือนภัย
อากาศแปรปรวนประเทศไทยตอนบน
แล้วก็คลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทยค่ะ
โดยก็บอกว่าความกดอากาศสูงกำลังแรง

ส่งผลให้มีอุณหภูมิสูงขึ้นโดยทั่วไป
แล้วก็มีหมอกในตอนเช้านะคะ ในขณะที่คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจากประเทศพม่าเนี่ยเคลื่อนเข้าปกคลุมภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนแล้ว ส่งผลให้บริเวณดังกล่าวมีฝนเกิดขึ้น แล้วก็มีอากาศหนาวเย็นต่อเนื่องค่ะ
ก็ขอให้ประชาชนดูแลรักษาสุขภาพ

และอากาศหนาวเย็นเอาไว้ด้วยนะคะ
ส่วนมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังแรง
ยังคงพัดปกคลุมภาคใต้แล้วก็อ่าวไทยค่ะ
ทำให้บริเวณภาคใต้มีฝนตกหนักบางแห่ง
ส่วนบริเวณอ่าวไทยจะมีคลื่นสูง สองถึงสี่ เมตร
ขอให้ประชาชนที่อาศัยบริเวณชายฝั่ง
ระวังอันตรายจากคลื่นลมแรงที่ซัดเข้าหาฝั่ง
ส่วนชาวเรือก็เดินเรือด้วยความระมัดระวัง
และเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งค่ะ

กรมอุตุนิยมวิทยารายงานเมื่อเวลาสี่ทุ่มที่ผ่านมา
อยู่ที่ สิบเก้าจุดเจ็ด องศาเซลเซียส
ต่ำสุดวัดได้ที่สถานีตรวจอากาศดอนเมือง
อยู่ที่ สิบเจ็ดจุดหก องศาเซลเซียสนะคะ
ดอนเมืองบ้านผมเมื่อเช้า สิบหกจุดห้า องศาเซลเซียส
เมื่อคืนที่บางซื่อที่คอนโดเฟื่องเนี่ยก็ สิบหก องศา
เหมือนกันตอนที่ทำตัวเป็นเอสกิโมอยู่ใต้ผ้าห่มนะคะ

โดยมีอุณหภูมิอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดเก้า องศาเซลเซียส
ต่ำสุดวัดได้ที่สถานีตรวจอากาศดอนเมืองค่ะ

อุณหภูมิอยู่ที่ สิบหกจุดเก้า องศาเซลเซียส
แล้วก็ต่ำสุดค่ะวัดได้ที่สถานีตรวจอากาศดอนเมือง

แล้วก็ในช่วงเช้าอุณหภูมิจะต่ำลงอีกเล็กน้อย
จากนั้นอุณหภูมิในกรุงเทพก็จะสูงขึ้นแล้วนะคะ
แล้วก็เข้าสู่ภาวะปกติค่ะ